ภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สวัสดีค่ะ

เลิศ สี่

ทำไมอยู่ดีตรงปุ๊บคนนี้มาเสนอว่าตัวเองตรงปั๊บเลย
ไม่ก็มันตรง ก็มันตรง แล้วก็เห็นบอกหนุ่มกรรชัยแบบว่าเขียนแล้วขยำทิ้ง แต่ไม่ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อเอง ใช่
อันนี้ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่สิไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่สิ เราก็จะไม่เราก็จะไม่ขยี้ในส่วนนี้
อะต้องพบ กันทุกวันเอาเอานั้นเลยนะ ยัง ไงก็ไลน์กันมานะคะคุณผู้ชม นี่ไปฝึกจิตมาแล้วใช่ไหมคะเมื่อวานไหนไหนสอนกับพี่
อธิบายการฝึกจิตสักนิดนึงเห็นในไอจีประชาชนเขาบอกอู้เขาดีใจกันอย่างคุณเดมาไปฝึกจิต
ดิฉันทำมาตั้งนานแล้วห้าหกปีแล้ว
อยากให้แองจี้ไปฝึกจิตกับพี่ม้าหน่อย
เออวันนี้ดูนวล นวลนวลนางซอฟ

คุณแม่สวยจริง เอามาดูข่าว

นี่หน้าตาจริงพูดกับผู้ใหญ่จริง
หนูจะมาเตรียมจับคุณแม่เพราะคุณแม่จะชอบใบ้ว่าอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยคนถามเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มีต่ออีกคนนึง เดี๋ยวรอพรุ่งนี้คุณแม่ไม่มา เหรอ ใคร ตอนเช้าฉันไม่ได้มาเดี๋ยวให้กรรชัยอ่าน ไปแล้วกัน อะ พระเอก โรบอทจบแล้ว เรา

จะไม่เปิดเผยใช่ไหมฮะนี่มาดูสถานการณ์น้ำเมื่อวานติดติดกันกี่ชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชม
บางคนนั้นสี่ชั่วโมง บางคนสี่ชั่วโมงอยู่บนรถที่ไม่ขยับขยับแบบหนึ่งเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงได้เท่านี้เอง ข่าวว่าเยอะมาก
ถึงบ้านกันสี่ห้าทุ่มนักเรียนด้วยพี่ม้า
วันนี้เรามาอัปเดตกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้าง
ฝนจะยาวกระหน่ำไปถึงเจ็ดตุลาก็คือวันศุกร์นะฮะ

เทพรับมือเลยตอนนี้ก็มืดมาแล้วแต่ตรงไทยรัฐทีวีนี้ยังไม่ตกนะ
เขาบอกว่าถึงเจ็ดตุลาเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะ
เพิ่งเริ่มต้นระลอกที่หนึ่งนะพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็บอกว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างตอนกลางและภาคตะวันออกเนี่ย
จะมาเจอกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือทั้งหมดเนี่ยเป็นมรสุมสองลูกมาเจอกัน
แล้ววันนี้ถึงวันที่เจ็ดจะมีความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็น
ในรถพี่เย็นเลยตอนขับมาไม่ได้เปิดแอร์เลย
ก็คือพวกที่ที่เราอยู่กันเนี่ยนะฮะภาคตะวันออกก็ทราบกันดี
แล้วก็อีสานตอนล่างทำให้บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกคือ
ทั้งหมดซึ่งอยู่ทั้งตะวันตกแล้วก็ใกล้ๆอ่าวไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็ฝั่งอันดามันเนี่ย
จะมีฝนและฝนเพิ่มขึ้นอย่างหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
คือสรุปคือฝนจะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน

นี่ที่ติดที่ติดทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะไม่รอดนะคะ

แล้วก็นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาธราชบุรีระยองชนบุรี
แนวโน้มว่าน้ำจะมาก็เยอะนะฮะ
ส่วนทางใต้ก็ฝั่งละนองนู่นอะไรอย่างนี้ไปไปเจอกัน
พายุอีกลูกนึงที่น่าจับตามองก็เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์จะมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุได้
ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะมุ่งหน้าสู่เกาะไหลำของจีน
ถ้าเป็นไปตามนั้นก็จะมีผลกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ถ้าไม่งั้นจะเข้าสู่ประเทศไทยคือถ้าไม่ตะวัดขึ้น
ถ้าลงมาทางอ่าวไทยก็โดนหนัก
ใช่ค่ะและพายุชะบาที่คุณพูดถึงเมื่อเช้านี้ว่ามีสองลูกนะฮะ
พายุชะบาซึ่งมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วมากเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะฮะจุดศูนย์กลางอยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น
ตอนนี้ตะวัดขึ้นญี่ปุ่นไปจะไปเจอที่ญี่ปุ่นของเราจะไม่โดนหางอะไร
แต่จะมีอีกลูกนึงซึ่งจะเดินทางมาถึงของเรา
ถ้าหากว่าไม่กายตัวหรือว่าตะวัดไปที่อื่นก่อน
แล้วก็จะโดนในภายหลังพายุชะบานี่หลังวันที่เจ็ดจะมีอีกลูกหนึ่ง
ก็ใช่ไงเขาถึงบอกว่าหนึ่งถึงเจ็ดในช่วงที่เราบอกว่าฝนตกหนักกันแล้ว
ช่วงรันทรู นี่แหละ และกรุงเทพปริมณฑลก็คือเมือง
เมื่อวานเมืองนนท์หนักมากนะฮะเมืองปทุมธานีทั้งหลายทั้งแหล่ที่อยู่รอบๆนคร
คะนองจะมีแน่นอนร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่และจะมาช่วงบ่ายและค่ำช่วงกลับบ้านกันนี่แหละเจ้าประคุณเอออากาศจะเย็นลงเล็กน้อยท่านผู้ชมค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวกันว่าอยู่ใน เอาเรือ จอดไว้
ขับรถไปไงแล้วเสร็จแล้วก็หยุดแล้วก็เอาไปต่อเรือเรือจอดไว้

ก็คือทุกอย่างเนี่ยเรื่องราวภายนอกเนี่ยไม่มีวันจบ

แต่จะจบอยู่ได้เนี่ยด้วยจิตของเราภายใน

งจี้จะต้องฝึกจิตด้วยเธอเข้าใจใช่ไหม

เดี๋ยวดูรายการข่าวต่อจากเรา

ประมูลออปชั่นนี่มันก็จับได้สิจ๊ะเป็นของโจร
ชอบของร้อน ฮะ
อีกสิ่งหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเกี่ยวกับปากกับท้องคนไทยอย่างเรา
พอสมควรคือเกี่ยวกับทัวร์จีน
วันนี้คุณจะบอกว่าทัวร์จีนเนี่ยอาจจะเป็นกำลังอีกกำลังหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจเรารอดหรือไม่รอดนี่เองนะครับผู้ว่าการท่องเที่ยว
ประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์สุภักษรเนี่ยนะฮะเปิดเผยว่าการประชุมหารือร่วมกับภาคเอกชนท่องเที่ยว
ที่ประชุมกลางจะสรุปราคากลางไว้สามระดับ

คือเมื่อก่อนปัญหาของเราคือทวนศูนย์เหรียญ
คือมาเท่าไหร่แล้วก็จะพลัสพลัสพลัสไปเรื่อย

แต่ณวันนี้ขั้นต่ำเนี่ยจริงแล้วเขาจะกำหนดแพ็คเกจว่าอย่างสามแพ็คเกจ
ขั้นต่ำต้องไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อหัว

คือถ้าสมมุติ พันบาทต่อหัวต้องไม่

ก็คืออาจจะเป็นกากไก่หรืออะไรก็แล้วแต่

ราคาขั้นต่ำจะประกาศใช้ทันที
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อทัวร์จีน
แล้วก็คาดว่าจะมีจำนวนกว่าสองล้านคนนะพี่

เราหวังไว้ว่าสิบเอ็ดล้านคน แต่ตอนนี้มันลด
เราต้องการทัวร์จีนมาเที่ยวประเทศไทยสิบเอ็ดล้านคน

สำหรับทัวร์จีนเนี่ยที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันชาติจีนคือ

คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณสักสองล้านสองแสนคนนะฮะ

เพราะคิดกันไว้ประมาณสองล้านแปดแสนคน
หรือหายไปประมาณสองแสนแปดหมื่นคน
คือตอนนี้หายไปประมาณสักหกหมื่นคน
เราตั้งไว้ สองแสนแปดหมื่น คนแต่มีคนมาเนี่ย สองแสนสองหมื่น คน
เพราะฉันก็หายไปพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะ
ยังไม่หายหลักแสนสิหายหลักหมื่น หลักหมื่น
ซึ่งจริงแล้วระดับราคาเมื่อกี้ที่พวกพี่ถามกันเนี่ย
เขาจะแบ่งไปตามโซนภูมิภาคพี่
ถ้าภาคตะวันตกเนี่ยเช่นเฉินตูเนี่ย
แล้วก็ไปทางถ้าทิศตะวันออกถ้าไปทางเซี่ยงไฮเนี่ย

ก็จะตกคำว่าแพงเขาคือ สามพันห้าร้อย หยวน
ก็คูณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก เข้าไป ก็จะอยู่หรูกว่าพวกพัน
หมื่นกว่าบาทอันนี้คือรวมอะไรบ้างรู้ไหมรวมโรงแรม

หมื่นกว่าบาท หมื่นเก้าประมาณ หมื่นเก้า
กี่วันวะเนี่ยมันถูกได้ขนาดนั้นนะ

ฮ่องกงเราว่าถูกแล้วนะช่วงนี้
งกงแต่ก็อย่างที่บอกไงเราอย่าไปเทียบกับพวกคุณนายม้าไป

วันนี้ทัวร์ทัวร์พวกแพ็คเกจเนี่ย
ทัวร์เพราะว่าเก่งจริง เจ็ดแปดพันคุณก็ไปได้แล้ว

แต่อย่างพวกเรา ฉันกลัวเขาทิ้งฉันไม่ได้กลัวว่าไม่ดีฉันกลัว แต่อย่างพวก

พวกเขาไปกันทัวร์เออพวกเขาไปทัวร์อะเราก็อาจจะไม่ได้ไป request

วร์จีนมาบ้านเราเนี่ยถ้ามาจากเฉิงตูที่

สองพันห้าร้อยหยวน คูณ ห้าจุดหก ไม่ถึงหมื่นห้าเธอ คูณ เท่าไหร่ หมื่นกว่าบาท ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ หมื่นสามหมื่นสี่ ค่าเครื่องบินหมื่นกว่าบาทรวมค่าเครื่องบินรวม รวมโรงแรม เจ้า นี่รวม airline แล้วนะ รวมรวม รวมทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกนะ แต่ก็ มากะว่ามาซื้อของมาช้อป
เราก็คิดว่าให้เงินมันมาหมุนเวียนในประเทศไทยเรา

ไปญี่ปุ่นก็แพง

เด็กรุ่นใหม่มันคุมกันได้เก่งกว่าเราเยอะ
เด็กออฟฟิศเด็กอะไรเวลาเขาไปไต้หวันก็ไป
เขาสามารถใช้เงินหมื่นเดียวแล้วได้ท่องเที่ยวได้

ผมไปตรงนี้ไปถึงลาวไปถึงจีน

มันตั้งใจเลยว่าจะไม่ใช้เงิน

หน้าตานั้นพี่เลนพี่เลนไปดูภาพกันเลยดีกว่า

ก็คือทากทะเลสีดำ

สายพันธุ์ทากขนาดใหญ่ที่สุดใน

ชื่อว่าแฮ นั่นถือว่าแฮแปลว่ากระต่าย

ปกติเนี่ย ทากทะเลเนี่ยนะ นี่ทากเหรอ

แต่บางสายพันธุ์มีพิษด้วย

และส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก

มันเป็นสายพันธุ์ทากที่ใหญ่ที่สุด
เพราะว่ามันจะมีขนาดถึง

ได้ไหม
ทะเลก็ไม่ใช่เป่า อ๋อนั่นปริง เขาปืนปริง นั่น
ปิงทะเล เป่าฮื้อมันก็เป็นหอยไม่ใช่หรอ ไม่กินหรอกมั้งปิงทะเล
อยู่แถวฝั่งแคลิฟอร์เนียอยากจะเห็นตัวจริงก็ไปดูที่นั่น

ดีโอบนยูทูปของ Channel ที่เป็นของ

ไปค้นหาแม่สาวน้อยทากทะเลสี

ดูหน้าคนหาแต่งตัวเป็นแบบว่าอินเดียน่าโจร
ซึ่งต้องบอกว่า อันนี้นะฮะอยู่แถบแคลิฟอร์เนียแล้วก็มันกำลังจะไปวางไข่
สามารถที่จะจับต้องได้มันจะไม่กัดนะไม่มีพิษ
แล้วก็จะให้ดีคือยืนดูห่างอย่าไปรบกวนมันนั่นแหละ
เพราะอะไร พี่มันจับขนาดนี้ยิ่งกว่ากวน ก็ไม่รู้สิก็

เมื่อเช้านี้ก็มารายการเราเราก็ไล่กลับไปแล้วนะครับ

เอออ้วนเกิน กลับไป
กลับไปเป็นแอนจี้อย่างเก่านาง
นี่ สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะพี่ที่เอาไปอะ

สวมแต่ชุดเสื้อคลุมที่เตรียมจะอาบน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นบันไดมา แล้วก็เปิดประตูเข้ามาก็ พอเป็นเสียงเท้านั้นเธอก็สงสัยแล้วว่ามันมันไม่

หน้ากากแล้วคนอื่นก็สวมหมวกตำรวจ
เปิดประตูกระจกเข้าหาเธอเธอคิดว่าเธอจะต้อง

มัดเท้านะฮะเธอก็กล่าวว่า

ที่ต้องดูแลนู่นนี่แต่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลย

อันนูอันนูอันนูใช่ไหมใช่อันนูอันนู

เธอก็เลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเขาจะต้องมาป้นแน่เลย

ปิดปิดข้อมือปิดปิดหมดเลย

เข้าใจคือคำว่าแหวนแหวนอัน

คิมเข้าใจว่าคนร้ายนั้นต้องการไปแต่แต่ในที่สุด

หลังจากบินไปถึงนิวยอร์กเรื่องใหญ่ขึ้นค่ะคุณพี่ม้าค่ะ
ได้รับการคุ้มกันในระดับเดียวกับประธานาธิบดีเลยทีเดียว

ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยและคุ้มกันเพิ่มเติมอีกหลายเท่า
มีคารวาลคุ้มกันแล้วของคิมและแคนเย่มากกว่า สิบ คัน
มีบริการถึง ยี่สิบ คนเพื่อคอยสอดส่องความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบ

สาวกก็เข้ามาในไอจีของเธอและแคนเย่นะ

ส่วนมากก็ให้ความเห็นใจแล้วก็บอกให้กำลังใจต่าง

ไม่ควรจะใส่ของมีมูลค่ามากมายขนาดนี้ลงไปในโซเชียล
เพราะว่านางไปใส่ถ่ายแบบลงโซเชียล

ภัยร้ายครั้งนี้มันสู่ตัวนั่นเองนะจำไว้เป็นบทเรียนนะจ๊ะ

ไม่แต่โอเคแหละนางก็ทั้งสองคน
ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกเลยเขาเขาเป็นเจ้า
นี่คือธุรกิจของเขานี่คือธุรกิจของเขานะคนที่ไปคนที่ไปไปวิจารณ์เขา เข้าไปได้ยังไงอะเนาะ นี่
แต่เอาจริงไปเช่าบ้านอยู่ไม่ใช่โรงแรม
เฉพาะแหวนที่หายไปเนี่ยเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาจะทำกันว่า
หลังจากถือว่าเป็นเรื่องช็อกสุดขีดแล้วถูกต้องไหมฮะ
หลังจากที่คนร้ายเนี่ยบุกชิงทรัพย์กลางดึกในห้องพักเนี่ยของคิมคาเดเชียนเนี่ย
แต่แน่นอนว่าแหวนเพชรของเขาเม็ดนั้นวงเดียวนะฮะ
หนึ่งร้อยกว่าล้านบาท เฉพาะแหวนวงเดียวเนี่ยที่เมื่อกี้คุณพูดถึงเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าล้านบาท เฉพาะแหวน
จะถูกนำไปขายที่ไหนวันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เขาจะลองแบบว่าประเมินสถานการณ์ดูนี่

ในประเทศที่เธอมีความรู้น้อยว่าเขามีระบบอะไรยังไงเนี่ย
คุณดูเอาเองแล้วกันว่าเวลายอดไลค์เขาล้านกว่า
ไลค์แล้วจะมีโจรดูอยู่สักกี่คน
ในงานเดียวกันณเดชน์ยายานะคะยายาใส่สองร้อยห้าสิบล้านไม่เป็นไร
ไปโชว์ในงานเลย สองร้อยห้าสิบ ล้าน เป็นมรกตใช่ไหมเป็นอะไรได้ sapphire sapphire blue sapphire
เนี่ยสิบเอ็ดเมตรสองร้อยห้าสิบล้านดูณเดชน์เหรอมองผ่านยาย่าไป

ให้ใส่ให้ใส่ก่อนขึ้นเวทีแป๊บเดียวนี่แต่แม่นี่เขาใส่ในชีวิตจริง
ฉันเองนี่ฉันยังเคยใส่เลยทั้งหมดสามร้อยล้านอะตัว ตอนเดินแฟชั่นโชว์ไง แล้วโดนปล้นบ้างไหม

นางกำลังจะหยิบโทรศัพท์จะมาโทรให้เขามาช่วยสุดท้ายอีโจรมันก็ปัดโทรศัพท์ทิ้งแล้วนางก็โดน
นางบอกว่านางหยิบโทรศัพท์มาเพื่อโทรก็โทรไปหาเขาถูกมัดอยู่เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี
เพราะเครื่องเพชรนางก็น่าจะถึงแล้วเนอะ แต่คือคน
เขาเรียกว่าอะไรคนในแวดวงเขาบอกว่าเอ้าโดนขนาดนี้ทำไมไม่ไล่ไอ้บริการหัวหน้าบริการคนนั้น

แต่ปรากฏว่าตอนที่นางกลับไปนิวยอร์กกลับไปอเมริกาก็ยังเห็นคนนี้ยังดูแลรักษาความปลอดภัยนางอยู่
คนเลยบอกว่าเอ้าทำไมทำความผิดพลาดขนาดนี้ทำไมยังยังแบบยังให้คนนี้เดินตาม

ในช่วงหน้านะคะจากกระเป๋าช้อปปิ้งโบเบ

ตอนนี้เขาเอาไปใหม่แล้วค่ะเด็ดกว่าเดิม

เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที ข่าวแฟชั่นต้องคุณม้าเท่านั้น
เมื่อข่าวที่แล้วเนี่ยบารองเชก้าเขาทำกระเป๋ามานะฮะ
เป็นรุ่นหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนจะ

ไปดูรูปกันเลยเห็นแล้วจะหนาว

ก็เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
คล้ายคลึงกับถุงกระสอบของพ่อค้าแม่ค้าบ้านเราเมื่อข่าวที่แล้ว

เนี่ยเพิ่งจะเป็นการโชว์ไปนี่เองเมื่อเร็วนี้นะคะ

จริงๆเนี่ย มันเป็น พลาสติก เข้าใจคำนี้ไหมแล้วเสร็จแล้วอ๋อ มีตัวข้างใน อ๋อเป็น

ใช่แล้วเสร็จแล้วมันก็จะแบบว่ากรุเข้าไปด้วยผ้าผ้า
เป็นผ้าเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าผ้าอีกทีเนี่ยกำมะหยี่ละมั้ง
ใส่เข้าไปอยู่ในนั้นโอเคไหมอยากเห็นข้างใน
มันก็ต้องไปเปิดดูสิเดี๋ยวสิในบ้านเราก็มี
ก็นิตยสารแอลประเทศฝรั่งเศสนะครับ

ใช่ก็มันก็ให้ดูอย่างนั้นเลยเห็นไหมล่ะ
งานนี้คุณตาคนไทยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะ
คนเอเชียเลยล่ะ ทางเราก็ไปซื้อมาแล้วนะฮะนี่นะฮะ นี่แต่คนละ
บาลองเซียไม่กล้าของเขา
พนมกงเต็กที่เขาให้กันไหมแองจี้ พนมกงเต็กด้านหนึ่งอันนี้อะผ้าห่ม ประมาณนั้นแหละ อีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนอย่างงี้เห็นไหม

อันนี้ผ้าแขกที่แองจี้ใส่วันนั้นไง
แต่จริงแล้วเขาเหมือนเหมือนผ้านวมที่เรา

ลีอะเนาะ ต้องเป็นดอก ใช่เหมือนกำมะหยี่ สักหลาดสักหลาด

ใช่พระนวมจีนแดงเออถูก
ถ้าเราไม่บาลองเราซื้ออันนี้ได้ไหม?
ไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้จริงแล้วเนี่ย
ตัวกระเป๋าเนี่ยมันเป็นหนังแล้วทำเป็นลาย

ก็เหมือนกระเป๋าสายลุ้งนะ

แล้วก็พิมพ์ไอ้ลายผ้านวมลงไป

ทั้งหมดนี่คือหนัง พี่มาว่ามันใหญ่ไปไหมในการหิ้วชีวิต

เขาก็มีแบบหูอีกอันหนึ่งข้างเก๋

สั้นแบบนั้นสะพายไหล่

ก็หลักเกือบแสนนะ

หมื่นกว่าบาท อ๋อแล้วแต่ขนาด

อ๋อ หล่อน อ๋อผ่อนผ่อนผ่อน ผ่อนได้

อันน่ะ สำคัญตรงนี้ พี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช้บัตรใช้บัตรแรกไปอีกได้กลับได้กลับไปคูปองอีกห้าพัน

ทุกวันนี้คุณจะเอาอะไรคือศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนด้วย

อยากหิ้วก็จะได้มีโอกาสรู้สึกว่าจ่ายน้อยลง
ถูกแต่นี่ดีกว่าของจริงไม่รู้แบรนดเนียมจะต้องผ่อนหรือไม่ผ่อน

เฮ้ยแพท

เราดีใจกับนายว่าแฟนนายไม่ไก่กา

เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกับยายแพทย์เนี่ย
พร้อมกับเผยว่าตอนนี้ตั้งท้องลูกชายด้วยนะได้สี่เดือนแล้วเนี่ย
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีข่าวแพทย์ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยเนาะ
ล่าสุดเขาบอกว่าไปถอยรถหรูแรมโบกินี่เนี่ย
ราคาคันนี้เกือบแตะเลยยี่สิบล้านบาท

ไว้สำหรับรับส่งแม่แพทย์โดยตรงเลย
เพราะอะไรคุณเพื่อความปลอดภัย

เดี๋ยวรถรถอย่างนี้จะปลอดภัยไง
มันเป็นรถสปอร์ตต้องวิ่งแบบเป็นหลัก

เดี๋ยวพอเวลามันท้องใหญ่ขึ้นมันก็จะเริ่มอึดอัด ใน
ที่สุดก็นางก็มาบอกว่าไม่ใช่รถนาง

เพราะซื้อเขามีความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว

ไปกับเลขาผู้จัดการบ้างส่วนเลิกแต่งงานเนี่ย
ทุกวันนี้จนถึงวันนี้นั้นยังตกลงกันไม่ได้เลย

แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง

แปลกเห็นไหมพี่ว่าทุกวันนี้คนรุ่นใหม่

น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาห้ากิโลแล้ว

สามีว่ายังไม่สามีเนาะเพราะยังไม่แต่งงานกัน

เพราะแฟนนางก็ให้กำลังใจตลอด

มกราคงต้องเริ่มหยุดรับงานบ้างแล้วล่ะ

ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่สนิทกันแล้ว

ไม่แปลกที่อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าไม่สนิทเหมือนเดิม

แต่พอวันหนึ่งเรามีครอบครัวเขาก็ปล่อยให้เรามาใช้ชีวิต
ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ

เราเองก็พร้อมจะซัพพอร์ตหรือสนับสนุน

เขาจะไปเชิญโตโน่ด้วยเขาพูดอย่างนี้
ไม่ก็คือคนที่แบบว่าทำไมมันเหมือนว่าแรงน้ำใจกันขนาดนี้

สัมภาษณ์โตโน่ว่าเดี๋ยวหลานออกมาจะเอาของไปรับขวัญไหม
โตโน่คงไม่ครับไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น

ก็ไม่สนิทกันนะยังไงล่ะ

งงไหมเนี่ย คิมคิม แค่มั่น คิมอะเนยโชติกาคนนี้แต่งงานแล้วแฮป

ก็บอกว่ารู้สึกโล่งค่ะชีวิตหลังแต่งงาน
คาดหวังเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าก็ตอนคบก่อนแต่งเนี่ย

พอแต่งก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

ก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายแต่อาจจะรับงานน้อยลง
ส่วนเรื่องมีทายาทนั้นเห็นลูกเพื่อนแล้วตัวเองก็อยากมีเหมือนกัน

คุณอาร์มก็อยากมีคือสามีก็อยากมี
แต่ว่าเรายังมีงานที่จะต้องทำไปถึงสิ้นปีที่มันต้องต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ

จะเตรียมตัวปั๊มทายาทเนี่ยคิดว่าคงจะต้องเป็นปีหน้าไปแล้วค่ะ
ฟังดูแหมรู้สึกจบลงด้วยดีเหมือนเทพนิยายนะพี่เนาะ
พี่เหมียวก็สวย
นั่นแหละก็นางก็ได้แฮปปี้ดีเนาะ
คนเลยมันจะเหมือนถูกหวยวะ
ขายยาลดความอ้วนก็รวย
รวยเลยนะยายเนยจากแบบว่า

สาวใต้ ดูสิแรกๆมานะก็ยังไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่สวยมาก

เออแล้วแบบว่ายังได้แฟนอีก

ได้สิคะ ตลกไว้ก่อนพ่อ น้องเฟรมที่เล่นเรื่องอะไร

แล้วเป็นอย่างนี้คุณดูไทยรัฐวันนี้นี่ถ่ายแบบ
โอ๊ยเดี๋ยวฉันก็ฝืดจิตกับคุณใหม่มาแล้ว
เป็นนุ่มแล้วอะ น่ากินเนาะไม่ใช่หน้าแบบไม่ใช่หน้าหน้าสัมผัสเนาะ เดี๋ยวฉันต้องฝึกจิตกับ ตาย นิดนึงนะคะ
นายมาแล้วพูดอะไรออกไปตบปาก นี่เมื่อวานนี้ที่เราแจกรายชื่อแจกบัตรผู้โชคดีนะ

คือท่านละสามใบเป็นพ่อแม่ลูกไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็พอประกาศปุ๊บยังไม่ทันเข้าใหม่เลยนะฮะ

เลยก็หมดแล้วคุณหนุ่มจะจิ๊กไว้สามสี่ใบก็อดนะฮะ
ท่านผู้ชมก็ได้ไปสิบคนดังกล่าวนี้นะคะ
หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบได้คนละสามใบ
ดีใจด้วยไปเที่ยวไดโนเสาร์แพลนเน็ต

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ฮะ
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่

อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

ลือกันนักกันหนาพูดกันไปว่าบอยกับมากกี้เนี่ย

ทายาทของคุณสุธิเกียจเนี่ยนะคะ

แล้วก็มากกี้ลงรูปคู่กันนานแสนนานธุรกิจก็เลิกแล้วนะ

นี่ลงใหม่เลยวันนี้ค่ะฮือฮากันเลยขาจิ้นฟินกันไปเลยนะคะ
จัดรูปคู่สไตล์เกลียนให้แฟนคลับระดับ สิบ ส่งเสียงเชียร์อยากให้กลับมาจิ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับบ่นคิดถึงกันเป็นแถวภรรยาหลังนี้มากกี้ประกาศคบกับหวานใจป๊อกไฮโซภัสสรกรเนี่ยนะคะ
ก็ความสัมพันธ์กับคุณบอยดูเหมือนจะห่างเหินกันไป วันนี้มีภาพคู่แบบเกรียนค่ะ เต็มเหนียวเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะจะมาบอกว่าไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนเลยเนี่ยไม่ใช่นะคะเขายังสนิทกันอยู่
ไม่ต้องไปลือเลยนะคะว่าหนุ่มป๊อกนั่นอะไรหงหวงอะไรเนี่ยเขาถ่ายรูปให้ดูแล้ว
ล่าสุดหนุ่มบอยเลยลงภาพฮานี้ให้พวกเราดูนะ

ทุกคนที่ยังรออยู่แฟนคลับคู่นี้คู่จิ้นเนี่ย
ให้ทุกคนกลับมาจิ้นกันต่อและอยากให้ร่วมงานกัน

เท่าที่ทราบนะพี่ก็ไม่รู้ลึกมากมาย

ทั้งคู่ยังเป็นสองแสบสุดเกลียนกันอยู่นะครับ
เป็นคู่ที่ตลกเวลาเล่นด้วยกันแล้วชอบน่ารัก

แต่ธุรกิจได้ทำด้วยกันนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาดูข่าวนี้ดีกว่าน่ารักนะ

เปิ้ลนาคอนนะฮะกับภรรยาเขาคือแม่จูน
ซึ่งน้องออกูธซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องนะ

ซึ่งมีอายุเพียงแค่เก้าเดือน
แล้วก็ ใช่ อยู่ในท้องอีกคนอะ
กำลังเข้ารับการผ่าตัดเพราะน้องเขาเป็นเลซี่อาย
คือข้างตาข้างหนึ่งเนี่ยคือด้านซ้ายของน้องเนี่ย
เขากล้ามเนื้อคืออ่อนแรง ใช่ ก็แบบว่า ตาก็จะแบบเผลาะไปแผลมาอย่างเงี้ย อ่อนแรง อืมเขาเรียกlazy eye
ไม่สามารถที่บังคับได้ตอนนั้นเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์ที่
สามแซ่บ สามแซ่บเนาะนางก็จะปิดอย่างนี้
เออก็น่ารักน่ารักนะแล้วเป็นคนไม่กลัวใครเลย
ไอ้ตัวโตสองคนรู้ไหมตัวเช้าพ่อไปส่งไปโรงเรียน

ใช่มันเกิดมาเพื่อปากพี่เปิ้ลเว้ย

ลูกนาเดียลูกนาเดียตอนเด็กก็ทำ

เอาชุดนักเรียนไปทิ้งสระว่ายน้ำ อ่าน เออ

ไอ้คนที่สองอะ

นางตัดผมแล้วก็ดูเป็นเด็กผู้ชายน่ารักมากเลยทีเดียวตอนนี้ก็ใช่ก็

ก็ได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลจากสุรัตนิน

นะมีให้กำลังใจกันเลยหลวงพ่อ
ว่าหากเป็นไปตามคันลองตาทั้งสอง
จะได้มองโลกสวยงาม อืม
คือกล้ามเนื้อมันไม่บังคับลูกตาใช่ไหมพี่

กับทุกคนที่เป็นกำลังใจนะฮะ

ส่วนแม่นั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ

แล้วก็ตื้นตันมากทุกกำลังใจ
ขอไปนอนก่อนเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเพราะว่าคืนนี้เนี่ยจะได้ไปไม่ได้นอนอีกแล้ว
เพราะว่าก็จะต้องทั้งสามอเนี่ยนะมันก็แสบปวดหัวมากเลยทีเดียว เอาละ
วันนี้กลับมาสี่ ทุ่ม ตรง ท่านผู้ชมจำข่าวข่าวหนึ่งได้ไหมฮะที่งูอะ ขอดูหน่อย สิ
อาฆาต อาฆาตคือไปตีเขาแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเป็นกองทัพงูเนี่ย มา
เข้ามาในบ้านเลยตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยพี่

มันขึ้นขึ้นหน้าหนึ่งจนถึงทุกวันนี้

ถ้าสมมุติให้ถูกหวยล้านหนึ่ง

วันนั้นเป็นแขกรับเชิญที่หนูด่ากลับแล้ว

ทำไมเธอไม่สร้างสารบอกกลัวสร้าง

คืองูฆ่าตัวนี้ปุ๊บอีกตัวหนึ่งเข้ามา

แล้วทั้งบ้านฝันแปลกแล้วแถวเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะ
มีอยู่บ้านเดียวที่งูมันเข้าเข้าเข้าเข้าตลอด
เอาทุกสิ่งทุกอย่างเอาหลักวิทยาศาสตร์มาแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถทำอะไรได้
จนในที่สุดเอาพระมาสวด
งูหายว่ะ แปลกไม่แปลกติดตามกันในวันนี้สี่

มาเจอกันค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้มาหรอกสองวันละ วันนี้หกโมงค่ะ นะ

สวัสดีค่ะ